ราวของหมัดมวยกันบ้างศึกยอดมวยไทยรัฐวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับมีทั้งต่อยจนไหล่หลุดนะครับ
โดนศอกเข้าไปแผลยาวสิบแปดเข็มติดตามเรื่องราวไฮไลท์ต่างได้นะครับ
จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
เอาละครับศึกยอดมวยไทยรัฐกับเอกชุมพรรวบรวมทุกช็อตเด็ดทุกไฮไลท์เสาร์ที่ผ่านมา
หลากหลายรสชาติหลากหลายอารมณ์เหลือเกินมีทั้งแหม่ฟันกันจนหน้าตากระแหกเย็บสิบแปดเข็ม
มีทั้งมวยชกกันจนไหลหลุดมีทั้งมวยน็อกโอ้โหสับสอกขวาดอกนี้ครับ
มุมแดงเพชรเกรียงไกร น้ำเงินเดอะวินเนอร์สมัยอดีตดาวรุ่งเป็นประเภทแหม่
ตอนที่ชกร้อยปอนด์นี่หลายศึกแย่งตัวนะครับดาวรุ่งคนนี้
แล้วต้องให้แพทย์สนามเช็คครับแหกโค้งไปแล้วครับคิ้วซ้าย
พี่หมออย่าเช็ดแรงครับเสียวแทนเจ็บแทนด้วย
แล้วก็โอ้โหไม่ไหวครับ โอ้ถอนแค้นได้สำเร็จนะครับ
จังหวะสับศอกดอกนี้ครับ โอ้โห หน้าถอดสีเลยครับ

ส่วนคู่ต่อมาครับคู่รองของรายการ
มุมแดงเลสเตอร์ปอเตรกุลวันนี้มาเข้าเวรแทนนะครับ
แต่มาแบบมีคุณภาพ ส่วนน้ำเงินนี่ฉลามศึกหรือว่าโชคชัยเดิม
เข้าไปครับตัวเล็กกว่าเตี้ยกว่าสั้นกว่าต้องสมบทบาทเป็นนายกสมาคม
คนยอมเจ็บตัวแล้วก็โอ้โหโดนเข้าไปเจ็บจริงครับ
ทำไมโดนเสียบที่ท้องแต่ว่าไปเจ็บที่ไหล่ครับ
โอ้โหไหลหลุดครับ ดูจังหวะคล้องวงในจังหวะนี้นะครับ
รมรันพันตูกันอยู่ แล้วไปพันแล้วไปหักโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
เล่นกันไหลหลุดเลยครับก็เป็นอุบัติเหตุบนสังเวียนผืนผ้าใบนะครับ
คู่เมื่อสักครู่นี้ก็จบไปในยกที่สี่ครับ เอานี่คู่เอกนำรายการครับ
ใหญ่ยักษ์เหลือเกินโอ้โหจิ้มหมัดซ้ายดอกนี้ครับไข่หวานเล็ก
หงายท้องตึงเลยครับก้องนครบาล โอ้หักปากกาเซียนครับ
จบยกสามนะครับมวยคู่นี้เคยแพ้มาวันนี้ประเคนหมัดซ้ายให้
บอกว่าเตรียมมาจากค่ายครับหมัดนี้กล้องนครบานเองก็บอกว่า
ปีนี้ปีทองของผมโอ้โหโดนไปหงายท้องตึงเลยครับ
เสาร์ที่ผ่านมาต้องบอกว่ามันจะถึงหยดสุดท้ายนะครับ
นี่เป็นคู่ที่หกมุมแดงนักชกชาวญี่ปุ่น
น้ำเงินทรานสปอร์ตจากไทยครับ ดูจังหวะเสียบเข่าซ้ายของโอตะ
ทาคูมาครับเรียบร้อยเลยครับ ต้นตำรับชาวไทยตะครุบกบไปแล้ว

บอกงานบุญงานกระถิ่นทอดผ้าป่าไม่เอาซองแล้วครับ

จบยกสี่นะครับคู่นี้จังหวะเสียบดอกนี้ครับ